ต่อเนื่องกันเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจของนายโดนัลด์ทรัมป์เลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะมีคำพูดที่บอกว่าอเมริกาต้องมาก่อน
ก็ทำให้หลายประเทศนะคะมีความกังวลแล้วก็จะต้องติดตามกัน
ต่อเนื่องนะคะสำหรับนโยบายทางเศรษฐกิจของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
แม้ว่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยจะเชื่อว่า
นโยบายทางด้านเศรษฐกิจของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
จะไม่ส่งผลกระทบต่อไทยมากนักนะคะ
แล้วก็ไทยเป็นประเทศต้นของเอเชียที่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เท่าไหร่
แต่ก็เรียกร้องให้กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์จับมือกันไว้นะคะ
เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดค่ะ
นายสุรเกียรติเสถียรไทยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้สัมภาษณ์ไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าเชื่อมั่นว่านโยบายของไทยที่ไม่ได้พึ่งพาการส่งออกสินค้าไปยังประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะ
แต่เริ่มกระจายสินค้าไปยังภูมิภาคต่างเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
เพราะจะสามารถช่วยกระจายความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนหรือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสหรัฐได้ระดับหนึ่งค่ะ
แล้วก็เรียกร้องให้กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์ของไทยนะคะจับมือกันและทำงานเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้
เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิดจากนโยบายด้านเศรษฐกิจที่ตอนนี้ถือว่ายังไม่ชัดเจนค่ะ
แบงก์ชาติเพราะต้องดูแลเรื่องการเงินการคลังนะครับ
ค่าเงินที่มีความผันผวนอย่างเช่นวันนี้ก็เห็นนะครับ
หรือว่าตลาดทุนนะครับตลาดพันธบัตรที่อาจจะมีความผันผวนขึ้นได้
ไทยอาจจะไม่ผันผวนประเทศอื่นผันผวนผลกระทบเราเป็นยังไง
แต่ทั้งหมดนี้มันยังไม่ได้เกิดจากนโยบายของท่านนายโดนัลด์ทรัมป์
มันเกิดมาจากความไม่ชัดเจน
นายสุรเกียรติย้ำด้วยนะคะว่าแม้จะมีข้อห่วงใยนโยบายด้านมาตรการ
การกีดกันทางการค้าอย่างการเก็บภาษีตอบโต้อุดหนุนการส่งออก
หรือการออกกฎหมายลดการนำเข้าสินค้าบางประเภท
แต่ก็คิดว่าความเสี่ยงของประเทศไทยอยู่ในระดับต่ำค่ะ
เนื่องจากมาตรการต่างนะคะมุ่งไปที่จีนกับเกาหลีเป็นหลักนะคะ
หลังจากนี้ต้องติดตามในชั้นเชิงทางการทูต
แล้วก็ต้องทำความเข้าใจเพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับไทยนะคะ
สำหรับการค้าขายระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา
ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ระดับหนึ่งใช้คำว่าระดับหนึ่ง

สำหรับการส่งออกของไทยก็ยังมีจีนด้วย
แล้วก็ทางภาครัฐก็พยายามที่จะหาตลาดส่งออกใหม่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอีรานประเทศในแอฟริกาใต้และอเมริกาใต้ค่ะ